วันอาทิตย์ก็มาเจอกับเราสองคนแบบนี้นะครับ

เจอกันสี่โมงถึงห้าโมงเย็นเป็นประจำ

วันนี้ใครอยู่บ้านอย่านั่งนิ่งดูดาย

จะให้คุณผู้ชมได้ติดตามข่าวสารแล้วก็แชทมาคุยกับเรา
ถูกต้องครับนอกเหนือจากช่องทางไลน์ที่ก็ติดต่อสื่อสารกัน

ยังมีอีกหนึ่งช่องทางช่วงนี้ฮิตมาก
นั่นก็คือ คลิปไวรัลต่างนานาในโลกโซเชียล
อยากให้คุณผู้ชมได้เข้าไปติดตามเกาะกระแสข่าวต่าง
ไวรัลเอ่ยวลีเด็ดเรื่องดังข่าวฮิตเนี่ย
ผู้ประกาศข่าวไทยรัฐทีวีไปอัปเดตให้เราได้ทราบทุกวันเลยนะ
ถ้าไม่เข้าไปดูเดี๋ยวคุณจะตกเทรนด์
เดี๋ยวเขาพูดอะไรมาไอ้ประโยคอะไรต่างเนี่ย

นั่นน่ะสิคะเพราะฉะนั้นเข้าไปฟอลโลกันได้นะคะ
กับ account ไทยรัฐ underscore news ค่ะ
คุณผู้ชมฮะมีเพลงอยากจะให้ฟัง
มีคู่รักคู่หนึ่งเข้ามาร้องเพลงคู่
คนหนึ่งร้องเป็นแบบภาษาไทยอีสานอีกฝั่ง
ร้องเป็นภาษาอังกฤษแต่เข้ากันเข้ากันดี
เดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาฟังกันต่อแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
เอาล่ะกลับมาในเบรกนี้ยังรอข้อความจากคุณผู้ชมนะครับ

อยากจะให้คุณผู้ชมได้ส่งข้อความมาแสดงความคิดเห็นกับสองคนนี้หน่อย

เป็นคู่รักต่างชาติภัณฑ์ต่างศาสนาต่างพื้นที่ต่างสัญชาติ
แต่ว่าเขามาร้องเพลงคู่กันได้อย่างภัยร้อแล้วก็ทราบซึ้งเหลือเกิน
คู่นี้จะร้องเพลงอะไรไปฟังกันเลย
โอ้โห มันช่างเข้ากันดีเหลือเกินเป็นแบบเพลง
ษาอังกฤษเพลงหนึ่งแล้วก็เป็นเพลงไทยอีสานอีกเพลงหนึ่ง แต่ร้องร่วมกัน โอ้โห
ให้กลายเป็นเพลงเพลงเดียวได้อย่างลงตัว นี่เลยค่ะ สุดยอด
นี้นะมาจากช่อง ติ๊กต็อก จิดาลีลูกอนอ่าเราเห็นคลิปสองคนนี้ค่ะเขาร้องเพลง cover กันได้อย่าง
ภัยร้อแล้วก็ประทับใจมากเลยนะคะ
ฝ่ายหญิงเนี่ยร้องเพลงน้องบ่ได้ต้องการอีหยังของศิลปินดังอย่างคุณเวียงนรมนนะคะ
ส่วนฝ่ายชายเนี่ยก็ร้องเพลงภาษาอังกฤษอย่างภัยรบเพราะพริ้ง
ทำให้คลิปนี้นะคะเป็นที่ประทับใจแล้วกลายเป็นไวรัลขึ้นมาทันที
ยังไงก็ตามนะก็คือเป็นความประทับใจอะไรก็สรรสร้างให้เราได้มาเจอ
เห็นเขาบอกว่ามีอีกหลายคลิปนะในติ๊กต๊อกของคนคนนี้
เรื่องนี้เราก็เลยอยากจะสอบถามพูดคุยเจ้าของคลิปนะ
ก็คือคุณจิดาภาปุราสธรรมังหรือคุณแบมค่ะ
บอกว่าเพลงที่เขาร้องเนี่ยนะคะเป็นเพลงที่เขาชอบฟังแล้วก็ประทับใจ
และเพลงที่ร้องไปเนี่ยเป็นเพลงแรกที่คุณลูก้อนฟังแล้วชอบ
เป็นเพลงที่เป็นเพลงอีสานแหละแต่เขาฟังแล้วเขาอยากร้องตาม
แต่ด้วยภาษาที่ยังไม่แข็งแรงคุณแบมก็เลยเขียนเนื้อเป็นภาษาอังกฤษให้
คุณฝรั่งเขายังว่าวมาได้เขาก็ขอว่าวเป็นภาษาอังกฤษ

ตอนนี้ก็เป็นที่โด่งดังและหลายคนชื่นชอบ
เห็นเขาว่ามีเพลงใหม่เราอยากแนะนำให้ฟังนี่กับคลิปนี้เลย

เนื้อร้องนี่เป็นสองภาษานะมีไทยอังกฤษค่ะ
ก็เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับความรักครั้งใหม่ที่เกิดจากระยะทางที่ห่างไกล
แต่ว่าทั้งสองก็ฟันฝ่าอุปสรรคมาได้
น่าจะภัยร้อขนาดไหนคุณผู้ชมไปฟังตอบแบบยาวได้

หนาวเหน็บยังกะหิน
ที่อยู่แถวน้ำโจ
นี่เพลงเขา เออหิน น้ำมันหยดลงหิน ทุกวันหินมันจะอยู่ทำไมมันก็หายไป
คุณเนี่ยร้องเสียความหมายเพลงเขาหมดเลยอะ

หนาวอีหลี ไปลอง ฟังดูนะ ครับ เออหนาวกระดอกกระเดี้ยเอาไปลองดูนะคะ
เขาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ย top มาก top of the week จริง
ไม่พอใจผัวคว้ามีดออกมาแล้วชี้หน้าด่าแบบนี้
สรุปผัวเมียคู่นี้จะยังได้อยู่ด้วยกันไหม
เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
คุณผู้ชมส่งไลน์มาคุยกับเราได้นะคะ
แล้วก็อยากจะให้แสดงความคิดเห็นเป็นเพื่อนกันหน่อย
ฟังข่าวแต่ละข่าวรู้สึกยังไงอย่างข่าวนี้ดิฉันว่ามันก็สะท้อนใจของคนเป็น
ครับถูกหลอกให้รักแล้วมาจากไป จริงค่ะ มันช้ำใจนะ
คือผู้ชายคนนึงเนี่ยเขาได้รู้จักมักจีกับสาวใหญ่คนนี้นะคะ

ขอมั่นหมายด้วยทองสิบบาทไว้ก่อนนะคะ
แต่พอถึงวันเวลานัดหมายกลับหายไปหน้าตาเฉยเลยค่ะ

ก็ขออนุญาตเล่าเรื่องราวนี้เป็นอุทาหรณ์ซ้อนใจหลายคนแล้วกัน
แล้วก็ขอให้กำลังใจผู้หญิงคนนี้ด้วยนะคะ
แต่ก็ต้องบอกแบบเป็นการนิดนึงนะคุณชิสา
ฟังความฝ่ายหนึ่งเดี๋ยวยังไงซะอีกฝั่งหนึ่งเราก็ต้องฟังความเขาด้วย
ก็คือทั้งฝ่ายหญิงและฝ่ายชายนั่นเองนะคะ

เธอคนนี้ชื่อเจดาบ้านวังตะเคียนค่ะ
อยู่ที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
เล่าเรื่องราวสุดช้ำใจว่าเมื่อเดือนสิงหาคมเนี่ย
ได้รู้จักกับนายฤทัย
ซึ่งเป็นผู้รับเหมาทำแท้งน้ำปลาปลาที่มารับเหมาในหมู่บ้าน
ก็เลยได้รู้จักพูดคุยกันจนรู้ใจ
จนกระทั่งว่าฝ่ายชายเนี่ยหนุ่มคนนี้นะคะ
ถึงขั้นบอกรักเจดานี่เลย
สัญญิงสัญญาว่าเดี๋ยวขอมาอยู่กินด้วย

แล้วฝ่ายชายก็ให้สร้อยคอทองคำหนักสิบบาทมอบเอาไว้
เหมือนเป็นของมัดจำมัดจำมัดใจเอาไว้ก่อน
ซึ่งหญิงฝ่ายหญิงเนี่ยรับรู้นะคะแล้วก็ได้อยู่ร่วมกันฉันสามีภรรยามาสักพักหนึ่ง

สัญญาไว้บอกว่าหลังออกพรรษาแล้วจะมาสู่ขอจัดงานแต่งงานกัน
ซึ่งตามธรรมเนียมตามประเพณีเนาะ
เจดาก็เรียกสินสอดเป็นทองหนักสี่บาทและเงินสดอีกหนึ่งแสนบาทค่ะ
แต่ก่อนที่จะไปถึงวันนั้น
ช่วงก่อนออกพรรษาเนี่ยเจดาได้จัดงานแต่งงานให้กับลูกชาย
ทีนี้นายฤทัยในฐานะวัดที่พ่อตานะก็เลยออก
เขาบอกว่าเขาขอสร้อยคอทองคำสิบบาทที่มัดจำมัดใจเอาไว้อะ

คือเขาก็บอกว่ามันเป็นของของเขาเขาขอใส่ก่อนแป๊บนึงได้ไหม
ก็จะได้เป็นบารมีเนาะ งดงามใช่แล้วบอกอีกว่า นั่นคือสิ่งที่เจดาบอก
เสร็จงานแล้วจะคืนให้ ไปไปมามาเจ๊ดาบอกว่านายฤทัยเนี่ยไม่ได้คืนให้นะ
จากนั้นติดต่อไม่ได้เจดาเริ่มใจไม่ดีก็เลยใช้เบอร์โทรศัพท์คนอื่นโทรหานายฤทัย
สุดท้ายค่ะนายฤทัยสารภาพบอกอะไรกับเจดา
ไปฟังเจดากันค่ะ พอใกล้ออกพรรษามาเขาก็เปลี่ยนไป ครั้งสุดท้ายก็เลยเอ้าเพราะว่ากลับบ้าน พอกลับบ้าน
ทำงานที่มุกดาหารแล้วจะกลับวันไหนล่ะ ผมให้คำตอบไม่ได้เพราะว่างานมันจะเสร็จวันไหน ก็ไปสามสี่วันก็ไม่มีติดต่อมาก็เลยไลน์กลับไปมีอะไรไหม
ทำไมเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม
ผมขอโทษครับผมมีเมียแล้วครับ
ผมมีเมียแล้วจะโกรธอย่าแช่งผมนะ
โอ้โหนั่นคือสิ่งที่เจ๊ดาบอกนะ
ใช่ค่ะซึ่งเจ๊ดาบอกเรื่องนี้ช้ำใจมากรู้สึกเสียหน้ามากล่ะ
เพราะว่าเธอก็เป็นที่รู้จักมักจีของหลายคนแถวนั้น
เลยไปแจ้งความกับตำรวจให้นำตัวนายฤทัยมาดำเนินคดี
ในฐานะที่แบบหลอกให้เธอตายใจและเสียใจ
ก็เอาจริงนะเพราะว่าทางอีกฝั่งนึงน่ะ
ญาติของนายฤทัย เขาก็ได้ดูข่าวนี้
แล้วเราเองก็ไปดูข่าวนี้เพิ่มเติมไง
ก็เห็นบอกว่าทางฝั่งญาติของผู้ชายเนี่ยเขาบอกว่า
ไอ้ทองสิบบาทอะไรมันไม่ใช่เรื่องของการหลอกลวงกันนะ
ไม่ได้เป็นการไปมอบเป็นสินสอด
แค่เหมือนกับฝากไว้ให้อืมแล้วที่นำกลับมาเนี่ย
ก็เหมือนกับว่าก็เอาทองของเขาเองกลับมาใช้
เขามองแบบนั้น เป็นฝ่ายของฝ่ายชาย
ค่ะก็ยังไงขอให้ตกลงกันได้นะคะ
แล้วก็ดำเนินหน้าเดินชีวิตดำเนินต่อไปแล้วกัน
เรื่องความรักบางครั้งบางคราทำให้เราเนี่ย
คิดคิดเยอะจนบางทีขาดสติ
สุดท้ายไม่ยอมไปคว้ามีดมา

คนรักกันเขาทำแบบนี้เหรอ

ตัวผัวเองนั่งจ๋อยเลย
อยู่ตรงกระสอบทรายที่กั้นน้ำนั่นแหละ

ตอนแรกก็กั้นน้ำเอาไว้แต่ช่วงนี้ไม่ได้กั้นน้ำแล้วกั้นกั้นกั้นเมียไว้ก่อน

โอ้โหเหตุการณ์มันเกิดที่บ้านหลังหนึ่งในตะบนบ้านกล้วยอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาธ
สาวคนนี้เราเรียกว่านางกิ๊กแล้วกัน
เป็นนามสมมุตินะอยู่ในสภาพที่ชาวบ้านเขาบอกนะว่าน่าจะเมา
แล้วก็เอะอะโวยวายถือมีดยาวประมาณสักฟุตหนึ่งอะกวัดแกว่งไปมาเอะอะโวยวาย
ด่านายคนนี้เนี่ยก็คือสามีของเธอคนรักกันเขาถามแบบนี้เหรอคนรักกันเขาถามแบบนี้เหรอเออ
ถามว่าด่าอะไรบ้างพอจับใจความได้อยู่บ้างนะ
มีเรื่องของยาเสพติด เหมือนประมาณว่านี่ใช้ให้ฉันไปซื้อนู่นนี่นั่น
เรื่องของยาเสพติดเข้ามาเกี่ยวแล้วนะ มีเรื่องอื่นอีกเรื่องของเผาเสื้อผ้า
คนยังไม่ทันจะตายเลยรีบเผาเสื้อผ้าทำไม อ่า นั่นน่ะสิ
ไม่ใช่เสื้อผ้ากงเต็กไม่ต้องเผาแล้วก็เรื่องของการแจ้งตำรวจให้มาจับเมีย
ไหนไหนบอกว่ารักเมียไปแจ้งตำรวจมาจับเมียทำไม
คนรักกันเขาไม่ทำกันแบบนี้ อ้าวแล้วนางกิ๊กยังบอกอีกว่าเธอต่างหากที่ทำตัวตีตัวออกห่าง
นี่ครับโวยวายในลักษณะแบบนี้อะงั้นเราไปถามอีกฝั่งต้องให้ความเป็นธรรมกับอีกฝั่งด้วย
เขาว่ายังไง ตัวสามีก็บอกว่าโอ้ยคุณนักข่าวผมอยู่กับนางกิ๊กไม่ไหวแล้วจริง ค่ะ
เรื่องของการด่าผมผมเข้าใจหมดแหละแต่มีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ไหวจะอยู่ด้วย
ก็คือนางกิ๊กท่าทางจะเพี้ยนท่าทางจะเพ้อนอนอยู่ด้วยกันบางทีก็เพ้อบอกว่า
ตัวเธอคือแตงโมนิดาดาราชื่อดังที่เพิ่งเสียชีวิตไป
แล้วบางทีก็เพ้อบอกว่าเธอนี่แหละเป็นคนช่วยแตงโมนิดาให้รอดพ้นจากการจมน้ำ
ไปกันใหญ่แล้วไปแล้วไปแล้ว สมงสมอง
ไม่ผมเนี่ยตัวสามีบอกผมต้องไปแล้วผมอยู่ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้วเหรอคะ
งงไปหมดอะสุดท้ายในวันนั้นค่ำคืนนั้นคุณผู้ชมครับ
ญาติต้องมาช่วยเกลี้ยกล่อมเดี๋ยวคุณดูวินาทีที่ญาติมาบอกให้นางกิ๊กกลับบ้านไปนะ
มายืนชี้บอกนางกิ๊กไม่เห็นเหรอตำรวจมาเต็มไปหมดแล้ว
แล้วเนี่ยอายเขาไหมนักข่าวเขาก็มาถ่ายถ่ายเนี่ยเดี๋ยวลงไทยรัฐทีวี
อยากดูไหมมาเปิดดูสามสิบสองช่องไทยรัฐทีวี ดังละ
แบบนี้ก็เลยยอมกลับยอมฟังยอมเชื่อ ตอนกลางคืนก็กลับไปก็กลับไปบ้านของ
เพราะว่าบ้านเธอก็อยู่ระแวกนั้นแหละ ใกล้
แล้วเช้ามาเราไปดูต่อฮะว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าตัวสามีเองเนี่ยตอนเช้านะ
ตอนเช้านะเขาก็กลับไปที่บ้านเพราะว่า ตอนกลางคืน ค่ะ
ตัวสามีเองก็ไม่กล้ากลับไปบ้านเพราะกลัวกลัวนางกิ๊กจะกลับไปอีก
ก็นั่นสิก็ต้องหนีไปที่อื่นก่อนแล้วกลับมากลับมา
เก็บข้าวเก็บของ มาวางไว้หน้าบ้านแล้วบอกนักข่าวว่าผมไม่อยู่แล้วครับ

ก็ใช่บ้านตัวเองแต่อยู่ไม่ได้

สุดท้ายเอาของมาวางไว้หน้าบ้านขออนุญาตพูดคุยกับนักข่าวสักนิดหนึ่ง
นักข่าวก็ถามนะเมื่อคืนเป็นยังไงก็ไปนอนที่อื่นไม่ได้นอนตรงนี้
ส่วนเรื่องของความรักกับนางกิ๊กจะเอายังไงต่อดี
นักข่าวถามแบบตรงเลยถามผู้ชายคนนี้ว่ายังรักนางกิ๊กอยู่ไหม
ตัวผู้ชายตอบมาว่าผมสงสารครับ อ๋อสงสารนางกิ๊กเหรอสงสารตัวเองนี่แหละครับ ค่ะ
ที่ต้องมาวนอยู่ในหลูบแบบนี้เดี๋ยวดีกันเดี๋ยวทะเลาะกันเดี๋ยวก็ดีกันเดี๋ยวก็ทะเลาะกัน
สุดท้ายเขายอมทิ้งบ้านแล้วเขียนบางสิ่งบางอย่างเอาไว้แบบนี้
เขียนเอาไว้เลยแล้วก็ให้นางกิ๊กถ้าจะดูก็มาดูมาอ่านเอาเองแล้วกัน
เขียนเอาไว้อย่ามาให้เจออีกเลย เงียบไปเลยดีกว่า อ๋อเหรอคะ

ฉันต้องการทบทวนบางอย่างอยากอยู่เงียบคนเดียว
คุณสามารถแปลงสารให้มันดูสุภาพได้มากขึ้นแล้วกลายเป็นเพลงที่ไพร้อได้ด้วย
ประมาณอย่างนั้นนะอุปมาอุปมัยไม่ได้มีความตั้งใจจะไปละเมิดลิขสิทธิ์แต่ประการใด
เอาให้เห็นถึงความรู้สึกที่แท้จริงของผู้ชายคนนี้
พูดยากจริงนะเรื่องความรักความสัมพันธ์หากไม่ลงตัวก็ต้องหาทางออกให้ได้นะคะ
วางเถอะครับไม่ใช่วางอารมณ์นะครับวางมีดเถอะครับ ก่อนกลัวนะ
เห็นผู้หญิงถือมีดแล้วใจคอไม่ค่อยดี
นะอาการอย่างนี้มันก็น่ากลัวแสดงว่าคุณเคยเจอเหรอคะ

ไปดูอีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้ก็บอกว่าเธอโกรธผัวเหมือนกัน

อืมขายเท่าไหร่ซื้อที่ไหนไปดูค่ะ
โอ้โห นี่เลยป้ายใหญ่ๆนี่เลยบอกจะเลิกกับผัว

บอกพิกัดลักษณะบ้านพื้นที่ยังไงยังไง
แล้วบอกว่านี่คือราคากรดผัว

นี่ราคาโกรธผัวสิบ ล้านเหรอ? ใช่

แล้วก็ให้เบอร์โทรไว้ด้วยซึ่งเป็นเบอร์ผู้ช่วย

อันนี้ฉันพูดตามข้อมูลที่เขาให้นะ

เพราะบางทีเขาโทรไปเสียงผู้ชายรับเดี๋ยวจะคิดว่า
เป็นกิ๊กกันหรือเปล่ายังไงทำไมถึงขายบ้าน
ยังโกรธกับผัวอยู่นะเนี่ยที่คิดอย่างนี้
นี่ไงก็มีคนมาคอมเมนต์บอกหู
นี่คือเป็นการประกาศขายแบบกระตุ้น
ซึ่งป้ายประกาศขายบ้านหรูเนี่ยนะคะ
อยู่ในซอยรามคำแหงสิบแปดค่ะ

ทางผู้สื่อข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปดูหน่อยซิมันจริงหรือเปล่านะคะ
บ้านหลังนี้มีอยู่จริงนะคะคุณผู้ชม

ก็เลยไปสอบถามคนระแวกนั้นว่าเออเห็นไหม

แล้วบ้านเนี่ยอยู่ที่ไหนนะคะ
หลายคนที่เขาอยู่ระแวกนั้นก็บอกว่ามันมี
แต่ว่าเพิ่งเคยเห็นนะว่าป้ายนี้มันมีติดอยู่
เพราะว่าทุกครั้งก็จะขับรถผ่านผ่านไปผ่านมา
คิดว่าเจ้าของนั่นแหละมาติดขายเองนะคะ
แล้วปกติในซอยนี้คนจะขายบ้านเยอะมาก

ก็อาจจะมีเหตุมีปัจจัยนะคะ
ส่วนพี่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่วิ่งในซอยนี้นะคะ
ก็บอกว่าเพิ่งเห็นป้ายนี้มาติดเหมือนกัน
ก็คิดว่าเจ้าของน่าจะประกาศขายจริงแหละ
แต่ประกาศแบบแปลกตาดีไง
จัวหัวแบบนี้ก็คนสนใจอ่านอะเนาะ
ผู้สื่อข่าวก็เลยขับรถวนหานะคะว่า
บ้านที่ประกาศขายเนี่ยอยู่ตรงไหน
จนกระทั่งไปเจอค่ะ
ว่าบ้านที่ประกาศขายเนี่ยนะคะอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ซึ่งก็ได้ไปสอบถามกับรอปภหน้าหมู่บ้าน

จะปิดประกาศขายไปเมื่อประมาณสามเดือนนี้เอง
ส่วนป้ายที่ติดประกาศก็เคยเห็นมีเหมือนกัน
หนึ่งป้ายสองป้ายอยู่ในระแวกใกล้นะคะ
ก็อาจจะเป็นไปได้แหละที่เจ้าของบ้านเขาประกาศขาย
จะประชดหรือเปล่าก็ไม่รู้อะแต่เขาประกาศจริงอะ
ซึ่งถามว่าทำไมเห็นอยู่หน้าหมู่บ้าน
ก็เพราะในหมู่บ้านเขาไม่อนุญาตให้ติดประกาศขาย

ส่วนราคาที่ตั้งไว้สิบล้านกว่าเนี่ยก็เป็นไปได้แหละ

พื้นที่ใช้สอยเยอะอาจจะอยู่ในทำเลที่อาจจะทำเงินได้

ถ้าใครสนใจจริงก็ลองติดต่อเขาดูแล้วกัน
นะคะ เผื่อเขาจะดีกับผัวแล้วเขาจะราคาลดลงให้เราไหม เอางี้

เดี๋ยวรอประกาศรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล

คุณตื่นค่ะ คุณตื่นก่อนค่ะ
เออมันพอหรือเปล่าถ้าคุณซื้อหนึ่งใบมันไม่พอนะ
เฮ้ย คุณดูถูก ระดับผมซื้อใบเดียวเหรอ ทำไม ทำไมอะ

ใบหนึ่งเนี่ยบอกเลยแบ่งหลายคน หารอีกเหรอคะโอ้ยเนาะ
ซื้อเท่าไหร่แปดสิบหรือร้อยหนึ่ง แปดสิบบาทแล้วหารกี่คน เฮ้ยต้องซื้อแปดสิบบาท ถ้าซื้อร้อยหนึ่งไม่พูดตรงนี้
ขอให้โชคดี ครับผมเอามาเรื่องนี้กันบ้าง
ไปดูกันกับเทคนิคที่ทำให้ยอดไลค์ยอดแชร์มันกระจอนกระจายไปไกล
กับการขายรถมือสองแบบนี้ครับ ออกตัวที่บางพลี ร้อยยี่ที่บางแสน โคตรแรง รถตัวแรง เอาไว้ซื้อแกง แต่ลืมซื้อข้าว ออกรถวันนี้แถมฟรี รถสไลด์หนึ่งปีเต็ม รถอังกฤษแท้ๆ สัญชาติจีน
ขับสามวันจอดอู่สามเดือน เยี่ยมจริงๆ ของแต่งห้าหมื่นบอกเมีย
ห้าร้อย โอ้โห เฮ้ยหนุ่มคนนี้เขาประกาศขายรถที่มันสะดุดหูสะดุดตาจริงๆเลยนะ
ผมชอบนะไอเดียเขาอยากจะให้ดูไอเดียเขาในการขายของในโลกออนไลน์
สั้นกระชับได้ใจความและมันโดนใจ
คือข้อมูลข้อเท็จจริงอาจจะเป็นอีกเรื่อง
แต่ฟังแล้วมันทำให้เราสนใจอยากจะดูต่อ
นั่นทำให้เราต้องมารู้จักกับเขาคนนี้ ค่ะ
นี่คือนายโชติวิทย์สุภาหรือน้องอาร์มฮะ
ทำงานอยู่ที่วินหนึ่งหกแปดคาเซนเตอร์
เป็นเต็นต์รถมือสองริมถนนวงแหวนรอบสองหลัง
มหาวิทยาลัยพายับตำบลหนองป่าครั่งอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
น้องอาร์มเนี่ยตอนนี้กลายเป็นเน็ตไอดอลไปแล้วนะ
รีวิวรถเนี่ยแหมสุดยอดเอกลักษณ์เขาคือหน้านิ่ง
แล้วมีคำคมค่ะที่น่าสนใจเออโอ้โหรถแรงแรงอ่า
อะไรนะซื้อแกงแต่ไม่ได้ซื้อข้าว
อะไรสักอย่างโอ้ โห แบบสุด ยอดจริงๆอะคิด ได้ยังไงก็แค่นี้ ก็ตลกแล้วถูกไหม เออ
ใช่ อะผมว่าเขายอดเยี่ยมมากเลยนะแล้วเขาบอกว่าเนี่ย
ที่เขาทำเนี่ยมันเหมือนกับ มาจาก ข้างในของเขาจริง
เป็นคนที่มีบุคลิกลักษณะนิสัยเป็นคนตลกขบคันอารมณ์ดี
แค่ใส่บ็อกเซอร์มาขายรถนี่ก็สุดยอดแล้วอะ
การแต่งกายบุคลิกน้ำเสียงเขาได้เลย
แล้วเขาดังถึงขั้นที่ว่ามีคนมาให้รีวิวรถในโชว์รูมเยอะนะ
มากมายหลายคันไม่ว่าจะเป็นรถเก่ารถใหม่รถมอเตอร์ไซค์
รวมไปถึง รถขายไอศครีม รถขายไอติมเคยมารีวิว
นี่มอเตอร์ไซค์ด้วยไหม มอเตอร์ไซค์ก็ด้วยครับ

น้องเขาบอกว่าเน้นขายขำให้คนดูแล้วผ่อนคลาย
ขณะเดียวกันตัวเต็นต์รถมือสองที่นี่ก็ได้รับอานิสงฆ
เพราะคนมากดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเยอะ ไปถามเจ้าของเต็นท์เลยฮะเจ้าของเต็นท์คนสวยคนนี้ฮะ ที่รู้จักมากขึ้น
นางสาวเชอปันพงมณีก็บอกว่าโอ้ยดีใจมากเลยค่ะที่มีน้องอาร์มเป็นพนักงานอยู่ที่นี่
ช่วยให้หลายคนรู้จักเต็นท์รถที่นี่เยอะเลย ตัวเธอบอกว่าเปิดธุรกิจเต็นท์รถมาได้ประมาณสองปี อ่า
ช่วงที่ผ่านมาตัวเธอเองรวมไปถึงพนักงานก็จะช่วยกันรีวิวรถมือสองอยู่แล้ว
จะได้ลงในโซเชียลคนไปดูเนี่ยเขาจะได้สนใจมาซื้อกันเนาะคนขับไม่พอ คนร้องอีก
แต่ตอนนี้โอ้โหน้องอาร์มนี่ต้องบอกเลยนะภาษาวัยรุ่น

เป็นตัวตึงของเต็นต์รถที่นี่
บอกเลยว่าเด็ดมากตอนนี้คนก็รู้จักกันทั่วแล้วก็เลยเอามาให้ดูกัน
เป็นไอเดียครับคุณผู้ชมเผื่อใครที่เป็นพ่อค้าแม่ขาย
จะขายนู่นขายนี่ขายอะไรบางทีเราต้องหาจุดเด่นนะ

ต้องมีเอกลักษณ์นะไม่ว่าจะเป็นการแต่งกาย
การใช้คำพูดลีลาอะไรก็ได้ที่เป็นตัวเรา ถูก
แล้วก็อาจจะทำให้ประสบความสำเร็จได้อย่างน้องอาร์มนี่นะ
อะไรก็ได้เลยให้มันมีความสุจริตในอาชีพ
แต่เธอคนนี้ที่จะเล่าต่อไปนี้คิดว่าเป็นมิจฉาชีพแน่เลยคุณชนะ
เพราะว่าไปแอบขโมยเสื้อผ้าในร้านค้าที่ประตูน้ำ
เขาทำแบบไหนไปดูกันค่ะ
ในกลุ่มประตูน้ำเพสั่งง่ายขายดีค่ะ
แล้วก็แคปชั่นบอกกวนว่ามีสไตล์ไม่ต้องมีสตังค์
ตลาดประตูน้ำมีกล้องวงจรปิดทุกร้านนะ
คือพยายามจะบอกว่าผู้หญิงคนนี้นะมาช้อปปิ้งแต่ไม่จ่ายตังค์ก็คือขโมยนั่นแหละ
แต่หารู้ไหมว่าตลาดประตูน้ำน่ะตลาดใหญ่
เขามีกล้องวงจรปิดทุกจุดนั่นแหละ แล้วเราก็เลยเห็นค่ะพฤติการของคนร้ายนะคะ ถูกต้อง
เป็นผู้หญิงผมยาวใส่เสื้อขาวเนี่ยมาทำทีว่าเลือกซื้อเสื้อยืดสักพักนึง
สังเกตนะเขาพับเสื้อม้วนจากนั้นก็กำให้เล็กแล้วยัดเข้าไปในเสื้อเขาเลยอะ
ก็เขาบอกว่าให้ลองให้ลองได้ เนี่ยก็ลองขโมยดู ลองอะไรแล้ว
ลองแบบนี้ลองไปเข้าคุกไหมคะเออเนี่ยค่ะและอยากให้คุณผู้ชมดูต่อว่า
ไม่ใช่แค่เหตุการณ์ที่ร้านแห่งนี้เท่านั้นอืมวันเดียวกันค่ะผู้ก่อเหตุน่าจะเป็นคนเดียวกันเนี่ย
แต่ว่าเขาเปลี่ยนเสื้อจากเมื่อสักครู่ใส่สีขาวตอนนี้มาใส่สีดำ
แต่พฤติกรรมเหมือนกันเลยค่ะ คือหยิบเสื้อในราวแขวนเอามาดูดูถูกอกถูกใจอันไหน ครับ
ม้วนปุ๊บเก็บใส่คราวนี้เก็บใส่กระเป๋าผ้าแล้วก็สบายไปอย่างสะพายไปอย่างเนียน
โอ้โหคุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้นะคะทางแม่ค้าพ่อค้าในตลาดประตูน้ำเขาเห็น
เขาก็รีบนำมาแชร์กันแล้วก็เตือนพ่อค้าแม่ค้าด้วยกันว่าให้ระมัดระวังคนที่มีพฤติกรรมอย่างนี้
ซึ่งตอนนี้ก็กำลังหาตัวอยู่นะคะแต่เชื่อว่าหลักฐานที่มีเนี่ยจะทำให้คุณตำรวจตามจับได้
เห็นใจนะพ่อค้าแม่ค้าที่ประตูน้ำคุณต้องเข้าใจก่อนนะ
ร้านเขาเยอะในนั้นแล้วมันจะมีช่องให้เข้าไปมันก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรแต่ละร้าน
ล็อกมันก็จะพอดีพอดีกันและ ถ้าบางร้านคนเข้าไปกันเยอะแล้วก็ เชื่อไหมเจ้า แล้วเสื้อผ้าคน แน่นมาก โอ้โหเบียดเสียดค่ะ
ดังนั้นจึงต้องคอยระแวดระวังให้ดี ครับ อะมิจฉาชีพอีกหนึ่งรูปแบบนี่ก็ต้องระวัง
เพราะว่ามันจ้องอยู่แล้วไงพ่อค้าขายข้าวมันไก่ไม่ทันระวังหรอกครับ
เพลินใช้มอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าร้านแล้วเสียบกุญแจคาเอาไว้
โอ้โหมิจฉาชีพมาข้างหลังก็เลยขับไปเลยอะครับ
ถ้าดูจากพฤติกรรมแล้วใครจะคิดว่านี่คือขโมย
เพราะว่าเขามาได้อย่างแนบเนียนมาก

อ้าวสตาร์ท ไป เออ

โอ้โหคุณดูสิครับนึกว่าเป็นเจ้าของร้านถูกไหม

แต่นี่คือขโมยนะครับขโมยไปเฉยเลยครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดที่บริเวณตลาดทะเลน้อยเก่าเขตเทศบาล
ตำบลเมืองแกลงอำเภอแกลงจังหวัดระยอง
จับภาพพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้เอาไว้ได้อย่างชัดเจนฮะ
จริงเนี่ยเขาเดินมาจากตรงมุมตึก
ก่อนที่จะเดินตรงมาที่รถมอเตอร์ไซคันนี้

คือเรื่องของเรื่องกุญแจรถมันเสียบทิ้งเอาไว้ไง

เข็นไปแป๊บเดียวให้มัน พ้นหน้าร้านสตาร์ทแล้วก็ไปเลย พ้นจากหน้าร้าน
เจ้าของรถผู้เสียหายนายจิรเดชจักรวาลนรสิงศ์อายุสามสิบปี
คนนี้ฮะเป็นพ่อค้าขายข้าวมันไก่และเป็นเจ้าของรถมอเตอร์ไซคันดังกล่าว
บอกยี่ห้อรถบอกรุ่นบอกทะเบียนไปเลยเผื่อใครเห็น จ้ะ
รถยี่ห้อยามาฮ่ารุ่นฟีโน่สีม่วงทะเบียนหนึ่งกไก่ยหญิงเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดปราจีนบุรี
เขาบอกแบบนี้นะฮะว่าเขาเสียบกุญแจรถทิ้งเอาไว้
แล้วเดินเข้าไปหลังร้าน เขากล่าวว่าไปแป๊บเดียว ไปนานไหมล่ะ
ก็กะว่าเดี๋ยวออกมาเดี๋ยวจะมาขยับรถหรือจะมาใช้ลงใช้รถก็ว่าไป
ก็เลยเสียบกุญแจรถทิ้งเอาไว้ ก็เป็นจังหวะที่คนร้ายเดินมาพอดี
นั่นแหละครับขี่ไปเลยครับถึงบอกไงฮะแป๊บเดียว ไม่ได้
อย่าคิดว่าแป๊บเดียวครับเพราะนั่นคือการเปิดโอกาสแล้วนะ
จริง มันคือการเปิดโอกาสให้กับมิจฉาชีพหรือว่าขโมยที่จะมาเอารถมอเตอร์ไซค์
บางทีมิจฉาชีพเขาแอบซุ่มดูพฤติกรรมเราอยู่นะ
เขาจะรอตอนเราเผลอนี่แหละ นั่นแหละค่ะ
อะเบื้องต้นนะครับตอนนี้ผู้เสียหายก็ไปแจ้งความเอาไว้ที่สภ.แกลงแล้วนะครับ
เชื่อว่าตำรวจน่าจะติดตามคนร้ายและรถคืนมาได้
แล้วมันมีมากมายหลายจุดน่าจะได้เห็นถึงเส้นทางในการหลบหนีของคนร้ายครับ
ขอให้ได้ข่าวดีแล้วกันนะเรื่องของการดูแลทรัพย์สิน
เรื่องการขับรถต้องระวังเช่นการขับขี่บนท้องถนน
ก็ต้องระวังอะไรมันลอยปลิวมาแบบนี้ค่ะ
สิ่งที่เห็นอยู่นั้นมันคือ ฟูกที่นอนขนาดใหญ่ค่ะ คือ
ไหน อุ้ย ที่นอนปลิว โอ้โหมาเป็นแผ่น ปลิว มายังไงโอ้โห
แผ่นใหญ่เลยค่ะนี่เดี๋ยวจะสักห้าฟุตหรือหกฟุตได้อะ ปลิวมาแบบนี้นะคะตกอยู่กลางถนนค่ะ นั่นดิ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นกลางวันแสก
ถ้าเป็นกลางคืนเนี่ยโอกาสเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุก็เยอะขึ้นด้วยเพราะมันมองไม่เห็นนะคะ
เบื้องต้นเนี่ยคาดว่ารถกระบะที่ขนที่นอนมาน่าจะรัดเชือกไว้ไม่แน่น
พอขับเร็วประกอบกับเจอลมแรงอัดเข้าไปก็ทำให้ที่นอนปลิวออกมาได้นะ

แต่ยังเคราะห์ดีที่ว่ามันไม่โดนรถไม่โดนคนไม่โดนใคร
แล้วรถคันที่ขับตามมาก็หลบได้ทันพอดี

ถ้าหากว่าหักหลบแรงกว่านี้นิดนึงอาจจะตกข้างทางเพราะที่นอนปลิวมาแบบนี้ก็ได้
ยังไงก็ตามฝากเตือนทุกท่านแหละที่ใช้รถใช้ถนนรวมถึงคนที่ต้องขนของ
นะคะให้แพ็คให้ดีให้มัดให้ดีให้หาอะไรมาคลุมใช่ค่ะเพราะหากว่ามีอะไร
หล่นลงไปเนี่ยนอกจากจะเสี่ยงภัยต่ออุบัติเหตุแล้วยังผิดกฎหมายด้วยนะคะ ใช่แล้วล่ะครับอะเปลี่ยนอารมณ์มาหาอะไรอร่อยๆทานดีกว่า ดี

โอ้โห น่าทานมากค่ะคุณชนะ
ไม่ได้มีแค่เบอร์เกอร์แต่สเต็กนี่คือสิ่งที่ผมอยากทานมากที่สุด

อย่างแรกต้อง ขอขอบคุณ ภาพนี้ก่อน เลยนะฮะคุณลุงเนี่ยเคยเป็นเชฟอยู่ที่ อเมริกาเป็นสิบ
ทวินฟ้าฝนรีวิว
อุตส่าห์ไปถ่ายไปทำรีวิวมาให้

เอามาแจกจ่ายมาเผยแพร่ต่อให้

สเต็กและอาหารอเมริกันแสนอร่อย

ก็สะบัดรอบกรุงก็อยู่แถวเขต
กรุงเทพและปริมณฑลนี่แหละ ใช่ค่ะ
นี่ถือว่าเป็นสเต็กร้านลับเลยนะครับ
เพราะว่าไม่มีการทำการตลาดผ่านสื่อออนไลน์
พูดง่ายหายากนะ

รู้ได้ว่าอร่อยจากปากต่อปาก

เขาคือเชฟจริงเป็นเชฟที่เคยทำงานอยู่ที่อเมริกา
ปรับให้มันรสชาติถูกปากคนไทยครับ

เออเพราะฉะนั้นลองไปทานกันดูนะครับ

เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูอีกถ้ามีร้านไหนมาแนะนำ

เพราะผมเองยังมองไม่ค่อยเห็นเลย อันนี้ฉันอ่านให้ก็ได้เอ้า
สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า เก้า สาม

น่าทานจริงนะอยู่ปฐุมธานีลำลูกกานี่เอง

ช่วงบ่ายแบบนี้ลองดูพาครอบครัวไปทานกันนะคะ
อะรายการดีไม่อยากให้พลาดนะครับ

รวยกวดไปดูกันหน่อยนะฮะว่าเอ๊ะ

จะพาไปดูเรื่องราวของการที่ว่ากว่าจะเป็นเศรษฐีได้มันไม่ง่ายเลยครับ
ไปดูพี่มังกรซึ่งเป็นพ่อค้าสาระเป๋า
เขาบอกว่าขายส่งได้เงินล้านแห่งย่านตลาดภู
วันละกี่ลูกวันละกี่ลูก หมื่นลูกฮะ เท่าไหร่คะ โอ้ยปั้นกันยังไงเนี่ย
นั่นน่ะสิครับหมื่นลูกต่อวันสร้างรายได้หลักล้านเลี้ยงครอบครัวแต่กว่าจะมีวันนี้ได้
ใช้เวลาเป็นปีนะถามว่ากี่ปีปีสองปีป่ะ
เท่าไหร่ฮะ หืม สิบห้าปี ชีวิตเขาล้มลุกคุกคลานฮะ
เรื่องของเรื่องดันไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด แล้วต้องไปใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำ โอ้โฮ ค่
สุดท้ายออกมาฮะโอ้โหไปเรียนทำสาระเป๋าแล้วใช้เงินลงทุน หนึ่งพัน บาท
นั่นคือเงินสุดท้ายเขาแล้วนะ แต่ หนึ่งพัน บาทและด้วยความตั้งใจฮะ โอ้โฮ
สุดท้ายกลายเป็นเศรษฐีมีกินมีใช้อย่างทุกวันนี้ได้
ติดตามหน่อยกับรายละเอียดในวันนี้ไปเจอกับคุณเชอรี่และพี่ป้องครับ
เกี่ยวแขนทานสาระเป๋ากันด้วยเอาต้องดูแล้วต้องดูแล้วนะส่วนใครแฟน
ขับน้องใบตองค่ะตามไปเลยค่ะไปดูการเปิดสูตรลับก๋วยเตี๋ยวเงินล้าน
บอกเลยว่าร้านนี้นะคะ น้ำซุปเนี่ยเข้มข้นมากเลยนะ
มีสูตรที่เป็นเฉพาะของเขากับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือลุงจุนค่ะ
ลุงจุนเนี่ยเริ่มมาจากความชอบกินก๋วยเตี๋ยวเรือก่อน
พอชอบมากก็เริ่มเปิดร้านตอนแรกนะคุณชนะเปิดแค่สิบโต๊ะเท่านั้นแหละ

ตอนนี้นะโอ้โหขยายหลายโต๊ะค่ะ
แล้วก็ประสบความสำเร็จแต่ชีวิตเนี่ยพลิกผันมากนะคุณชนะ
คือต้องแยกทางกันกับสามีแล้วก็ต้องมาเปิดร้านใหม่
แล้วมีหนี้มีสินถึงแปดล้านนะคะ
แต่สุดท้ายมาเจอคนที่ดี
ก็เลยนำพาให้ร้านประสบความสำเร็จและปลดหนี้ได้ค่ะ
และที่สำคัญนะคะเขายังได้ส่งมอบแหวนมั่นกลางรายการด้วยคุณ

อยากให้ดูบอกแบบนี้เพื่ออยากจะให้คุณผู้ชมได้ติดตาม
และให้กำลังใจเรื่องราวความรักสุดโรแมนติก
แล้วก็เมนูก๋วยเตี๋ยวเรือแสนอร่อยที่น้องใบตองกับพี่อันไปทานกัน

ติดตามกันให้ได้กับรายการเศรษฐีป้ายแดง
เย็นนี้นะคะทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะคุณผู้ชม
และที่สำคัญยังไงที่สำคัญรายการเศรษฐีป้ายแดง
เขามีของรางวัลมามอบให้กับคุณผู้ชมด้วยนะ
ดูสิครับ นี่เสื้อนะครับให้ดูนะฮะเห็นไหม
นี่เสื้อหรือผ้าห่มเนี่ยใหญ่จังเลย

แล้วยังมีผ้ากันเปื้อนเศรษฐีป้ายแดงสีดำสวยแบบนี้ด้วย
มอบให้กับคุณผู้ชมแฟนรายการเศรษฐีป้ายแดง
แต่ต้องมีกติกานิดหนึ่งไม่ยากไม่ยาก
เพียงทำอย่างไรนั้นไปติดตามกันเลย ลองเปิดแฟนเพจ Facebook รายการเศรษฐีป้ายแดง ง่ายๆ เพียงกดไลค์และแชร์เพจเศรษฐีป้ายแดงไทยรัฐทีวี ช่อง สามสิบสอง ผ่าน Facebook ส่วนตัว พร้อมแสดงความคิดเห็นถึงเหตุผลที่ชอบดูรายการเศรษฐีป้ายแดงใส่แฮช
กเศรษฐีป้ายแดงเปิดเป็นสาธารณะก็ลุ้นรับของรางวัลสวยใส่แล้วรวยจากรายการไปได้เลยครับ
ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ ตุลาคม
มาร่วมสนุกกันเยอะนะครับ
โอ้โหเสื้อก็สวยผ้ากันเปื้อนก็ดี
ใช่แล้วค่ะร่วมสนุกกันเยอะแล้วกันนะคะ

กดไลค์กดแชร์กันนะอย่าลืมทำให้ถูกกติกา
สำคัญคือกดแชร์นะแชร์ของเราไม่ผิดกฎหมายนะ
แล้วไม่ต้องมาขอเปียร์คนแรกหรืออะไรยังไงนะ
ไม่ต้องและที่สำคัญอย่าลืมแฮชแท็กเศรษฐีป้ายแดง

ไปค่ะเพราะว่าเด็กเนี่ยนะคะเขาจะมีความจริงใจในการพูด

ไปดูกันในช่วง สะบัดข่าวเด็ก สะบัดข่าวเด็ก แม่สวยไหมแม่สวยไหม สวยแบบแม่นาคแม่นาคแม่นาค สวยแบบแม่นาคเลย น่ากลัว ไอ้โด มันจะดีอยู่แล้วอะลูก
แบบแม่นาค สวยแบบไหนแบบแม่นาค
ยังไงอะ ก็สวยแบบน่ากลัวไง โอ้ยลูกค่ะแม่สวยได้
แม่ก็อยากสวยแบบใจดีแบบนางฟ้าลูก อืมพยายามจะบอกอย่างนี้ว่าสวยแบบแม่นาคเพราะว่า คนที่เล่นเป็นแม่นาคเนี่ยหนังแต่ละเรื่องเนี่ย ส่วนใหญ่เป็นนางเอกสวยๆทั้งนั้น นะ เออต้องสวยนะถึงจะเล่นบทนี้ได้อะโอ้โห นางเอก ร้อยล้านพันล้านนะคะ อ๋อเราต้องดีใจ
คือให้ยิ้มรับ เหรอ ใช่ ไม่สวยแบบหน้าก็แขนยาวแบบแม่นาคได้
อะไรอย่างนี้โอ้ยตายแล้วน่ากลัวอย่ายื่นมา
เอางี้ละกันดูแล้ว ขำๆนะแต่ไม่รู้ว่าตอนเนี้ยทุกวันเนี้ย ค่ะ
คุณพ่อยังดีอยู่ไหม
อีกสักหนึ่งครอบครัว เป็นความน่ารักของพี่น้อง พี่เขาห่วงอะน้องเอ้ยถึงต้องห้ามแบบนี้ฮะ มาเลย ค่ะ

คือจับน้องเอาไว้กลัวน้องจะตกน้ำ
เป็นห่วงนะเนี่ย โอ้โห โอ้เหรอคะ น้องบอกโอ้ยอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งไม่เป็นไรเอาตัวเองก่อน
อารมณ์เหมือนแบบจับปลาไหลเกยตื้น เออเนอะ
ผ้าไหลที่มันอยู่ตามพื้นถนน ก็จับจับ มันก็จะลื่นไป
แล้วก็ลื่นอย่างนี้เออนั่นน้องน่ะไม่ใช่ปลาไหล

นะคะอยากให้คุณผู้ชมดูความน่ารักของสองสาวน้อยที่ใส่กางเกงช้างมาเต้นโชว์แบบพริ้วเลยค่ะ
หมดเวลาต้องลาไปแล้วครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ

เด้งเด้งเด้งเด้งเด้งเด้งเด้งหน้าเด้งหลังเด้งเด้งเด้งเด้งเด้งยกไปทางซ้าย

ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว
กัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ